คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของวัคซีนต้านโควิดสิบเก้านะคะ
ทีมข่าวของเรายังติดตามนะคะเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว
ล็อตแรกที่พื้นที่จังหวัดสมุทรสาครว่าหลังจากฉีดไปเนี่ย
มีผลข้างเคียงอะไรไหมรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ทีมข่าวก็สอบถามมาทุกวันแล้วค่ะ ทั้งนายนภัสเอ็มอ่อน ครับ
อำเภอเมืองสมุทรสาครนางสาวปราณีนิดไข่ม่วงอสมตำบลนาดี
นางสาวประกัญญาหรือน้องเนสเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลบางน้ำจืดทั้งสามคนบอกว่า
มาสามวันปกติดีนะคะตัวในอำเภอเมืองสมุทรสาครบอกว่า
ปกติดีเหมือนไม่ฉีดเลยนางสาวปรานีนิดอสมตำบลนาดี
บอกว่าก็ปกติดีแต่ว่าเมื่อวานตอนเย็นปวดหัวนิดหน่อย
แต่ก็ได้มีการประเมินอาการกันแล้วว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
แล้วก็คุยกับเพื่อนที่ฉีดวัคซีนด้วยกันทุกคนก็ไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไรค่ะ
คิดว่าเป็นเพราะเรื่องงานมากกว่า อืม แต่ว่าเรื่องผิดปกติทางร่างกายอื่นไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีไม่มีค่ะเขาบอกในสาม

ค่ะ ถ้าพ้นสามวันนี้มัน อ๋อ

แล้วก็เขาจะโทรมาอีกทีก็ตรงน่าจะ
ก่อนที่ไปฉีดเข็มสองค่ะ เอ่อได้คุยอยู่กับน้องคนนึงก็บอกว่าไม่มีอะไร
แต่วันแรกเขาเหมือนกังวลเขาคิดไปเองเหมือนกัน
มันก็มีแบบอะไรนะกังวลนะเนอะ

สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
หลังจากฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ มาได้ สอง วันแล้วนะคะ
ก็ไม่มีอาการ ปวดไหล่แล้วก็ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดี

ก็ต้องดูเป็นระยะไปจนถึงวันนัดฉีดโดสที่สองเข็มที่สองนะ
ทุกผู้ชมครับในโลกออนไลน์เนี่ยเขามีการแชร์ข้อมูลประมาณว่า
วัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มแรกเนี่ยล็อตแรกเนี่ยเขาให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ไม่ใช่หรือ
แล้วมีพวกที่เป็นกลุ่ม วี ไอ พี มารับวัคซีน วี ไอ พี แซงหน้าเขาได้อย่างไร
แซงหน้าประชาชนกลุ่มเสี่ยงประชาชนคนทั่วไปแซงหน้าบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชาน้ำมนตรีนะครับบอกถึงเรื่องนี้นะครับ

ต้องไปดูรายละเอียดนะแต่ยืนยันว่านายกหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขไม่เคยสั่งการแบบนั้น
เป็นเรื่องของกรรมการจะประจำจังหวัดนะครับ
จะไปจัดสรรเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
โดยต้องดูแลประชาชนพร้อมกับกลุ่มเสี่ยงและบุคลากรทางการแพทย์อย่างเป็นธรรม

เนื่องจากวัคซีนเข้ามามีจำนวนจำกัด
แต่วันนี้คอรมออนุมัติงบประมาณในการจัดหาวัคซีนล็อตที่สองแล้ว
นายกบอกว่าจะสั่งเข้ามาเพียงพอสามารถฉีดให้ครบได้
หกสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากร
ก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ของคนในประเทศนะฮะ กักตุนวัคซีนให้บุคคลแขกสำหรับ วี ไอ พี ผมคิดว่าต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งเพราะผมเองไม่ได้สั่งอย่างนั้น แล้วทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันว่าไม่ได้สั่งแบบนั้น
การให้มันเป็นธรรมนะครับ ตามที่กำหนดไปแล้วคือเราก็ต้องดูแลประชาชนไปด้วย ผู้มีกลุ่มเสี่ยงบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวและช่วงแรกอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเนื่องจากจำนวนวัคซีนที่เข้ามาเป็นจำนวนจำกัดนะครับ เดี๋ยวรอระยะต่อไปทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะครับ การดำเนินการอะไรก็ตามนั้นเป็นเรื่องของ ในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
จะต้องทำให้เกิดความโปร่งใสเป็นธรรมให้มากที่สุดนะครับ ผมยืนยันว่าผมไม่ได้มีนโยบายจะต้องกักเก็บกักตุนไว้ให้ใคร ก็มีอยู่จังหวัดหนึ่งที่ถูกพาดพิงไปเลยต้องออกมาชี้แจงวันนี้นะฮะ
นายแพทย์วรเชษเตชรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่
นะครับท่านออกมาชี้แจงนะครับบอกว่าที่ว่ามีการกันวัคซีนโควิด
วัคซีน วี ไอ พี ให้กับกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
วัคซีนล็อตแรกที่มาที่เชียงใหม่เชียงใหม่ได้รับมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนนะฮะ
สำหรับการจัดสรรนะครับจัดสรรให้กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเลยนะ
คนที่เหลือก็คือบุคลากรด่านหน้าอสมตำรวจทหารนะฮะ
ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ที่เหลือก็เป็นตัวแทนภาคการท่องเที่ยว
คนแล้วก็เป็นตัวแทนที่แต่ละหน่วยงานเขาคัดเลือกเข้ามา
ไม่มีกลุ่มบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะฮะกลุ่มไม่จำเป็นเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ
ทางจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันนะครับ ทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นอาจเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
เพราะว่าก่อนเริ่มฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้ได้จัดแถลงข่าวกับสื่อมวลชน
ก็มีท่านผู้ว่ามามีตัวแทนจากหน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรมา
ซึ่งทุกคนเขาก็แต่งชุดข้าราชการประจำหน่วยงานมา
ทีนี้หลายคนหลายหน่วยงาน ก็อาจจะส่งผู้บริหารหรือผู้บังคับบัญชามาฉีดแทน
คนที่ตัดสินใจไม่รับการฉีด
เมื่อวานเนี่ยมันมีสองบรรยากาศปนกันนะฮะส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการแถลงข่าวนะฮะซึ่งท่านผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยก็มาร่วมงานแถลงข่าวแล้วก็ขึ้นขึ้นแถลงข่าวด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าหรือว่าท่านท่านอื่นๆนะซึ่งหลายท่านก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่มาฉีดนะฮะแต่อีกบางท่านเนี่ยก็จะมีชื่อในรายชื่อที่หน่วยงานส่งมาฉีดด้วยพวกเราต้องต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าไม่ใช่ทุกคนในหน่วยงานหรือว่าภาคนั้นๆเนี่ยที่เขาต้องการจะฉีด
เพราะฉะนั้นตัวหน่วยงานเท่านั้นที่ที่จะทราบว่าใคร ใครอยากจะฉีดนะครับ
แล้วก็บรรยากาศของเมื่อวานจริงก็คือเราต้องการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ
เพราะว่าจากที่เราสำรวจไปรอบรอบแรกเนี่ย บุคคลที่ต้องการฉีดจริงๆมันอยู่ที่ประมาณสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เองนะเพราะฉะนั้นบางครั้งหน่วยงานเขาก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับลูกน้องเขานะเขา ค่ะ

คือบางคนก็มาแถลงข่าวบางคนก็มาฉีดตามรายชื่อนั่นแหละ
การฉีดก็ต้องเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจไม่ได้บังคับด้วยนะคะ